แชร์เหตุการณ์ที่มีกระสุนปริศนาตกใส่บ้านคน

เดชะบุญมันเขยิบไปนิดเดียวอะฮะ
ถ้าพลิกตัวคืนนั้นแบบอยากจะพลิกตัวด้านนี้

ใครที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้ต้องระวังนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพ
พร้อมข้อความเตือนภัยกระสุนปืน

ขณะที่เขานอนอยู่ในห้องคุณผู้ชม
ห้องที่เขาปลอดภัยแล้วทุกอย่างมันปิดหมดแล้วล่ะ บ้านตัวเอง

แต่ว่ายังมีโอกาสโดนกระสุนปืนเข้าไปได้

เรื่องของกระสุนตกใส่บ้านถูกคนเสียชีวิต

แต่โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
พร้อมเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุง
ช่วงกลางดึกก็ประมาณตีสามของวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์เนี่ยเขาตกใจมากเพราะว่า
เสียงเหมือนอะไรตกลงมาครับดังมาก
ตอนแรกคิดว่ารถชนบ้านหรือเปล่า

แต่พอเปิดไฟดูเห็นรูบนหลังคาครับ

รูก็เท่ากับรูของกระสุน
แล้วก็เฉียงออกไปโดนผนังด้านข้างนิดหนึ่ง
พร้อมระบุว่าถ้าตกลงมาแบบตรงนะ

เพราะนอนอยู่บนเตียงสามคนเลยคุณผู้ชม

อาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ก็ได้นะฮะ

หรือว่าคิดจะยิงปืนฉลองปีใหม่เนี่ย

คุณกำลังจะกลายเป็นฆาตกรแบบสุ่ม

แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้

ใช่ค่ะคือบางทีคิดว่ายิงขึ้นฟ้าเนี่ย

ไม่ได้ก็แตกออกขึ้นฟ้ามันตกลงมานะครับ

และแรงของมันบวกไปอีก
ความรุนแรงถ้าคือทะลุบ้านนะคะเห็นไหม